ช่วงนี้ฝนที่มันตกหนักอยู่ดูอย่างด้านหลังสิ
ทำไมสองศพถึงต้องสังเวยน้ำป่าหลากมันมาแรงมากจริง
นี่วงวงอยู่ที่หัวพี่เนี่ย ใช่
ใช่ไหม ถูกต้องพี่เบิร์ตนี่เลยที่จันทบุรีอยู่ที่อำเภอมะขาม
ดูสีของน้ำและดูระดับของน้ำ
น้ำป่าที่ไหลหลากมาแบบนี้ค่ะ
ซึ่งฝนตกหนักติดต่อกันนะวันนี้วันที่สามใช่ไหม
แต่มันตกหนักต่อกันตั้งแต่คืนวันที่หนึ่งต่อวันที่
สอง ใช่น้ำป่าก็ไหลหลากจากเทือกเขาบรรจบ ศุกร์เสาร์มาเลย
มาท่วมพื้นที่อำเภอมะขามที่จันทบุรี
แล้วดูสิโอ้โหสวนผลไม้ของชาวบ้านนะถูกน้ำท่วมสูง
กับมิดหลังคารถยนต์น่ะถนนหลายสายก็โดนตัดขาดค่ะ
อย่างเส้นจันทบุรีสะแก้วบางช่วงนะ
รถเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงวิ่งผ่านไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วที่บอกว่าสังเวยไปแล้วสองศพอะ
รายแรกเป็นคุณลุงชาวสวน
คุณลุงมงคลอุ่นไทยอายุหกสิบสี่ปี
โดนน้ำป่าเนี่ยพัดซัดหายไปตอนที่เข้าสวนจะไปเก็บปั๊มน้ำอะ อีกละ
อีกรายนึงเนี่ยนะคะก็คือเป็นชายอายุห้าสิบสี่ปี
คุณลุงสุรพงศ์ลิ้มสิทธิกุล
ก็เสียชีวิตเพราะว่าลื่นล้มหัวฟาดพื้น
ตอนนั้นจะไปเปิดวาวระบายน้ำบนคันกั้นน้ำในสวนผลไม้นี่แหละ
แล้วสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไง
ระดับน้ำในพื้นที่ตำบลฉมันที่ ตำบลวังแซมตำบลปัทวี
แล้วก็ตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามเนี่ยนะคะสูงประมาณเมตรครึ่ง
กระแสน้ำป่าเนี่ยไหลแรงมาก
บ้านบางหลังโดนน้ำท่วมโหเสียหายทั้งหลังแล้วค่ะ
ส่วนถนนสายจันทบุรีสาแก้วบริเวณหน้ากองบัญชาการ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบเอ็ดน้ำท่วมสูงเมตรกว่าเลยนะ
รถเล็กวิ่งผ่านไม่ได้ใครต้องใช้เส้นทางหรือว่าจะต้องผ่าน
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องน้ำท่วมก่อนจะเดินทางด้วย
แล้วเห็นไหมเวลาน้ำมันมาเนี่ยไอ้พวกต้นไม้
ที่มันเป็นต้นใหญ่แล้วดินมันอ่อนนุ่มมันไม่แข็งแรงแล้ว
ต้นไม้ก็โค้นก็ล้มมาขวางถนนต้องเร่งเคลียร์นะคะ ครับ จาก